ช่วงนี้หน้าฝนไงล่ะงูเงี้ยเขี้ยวขอมันก็เยอะคุณผู้ชม
จะพาไปที่จังหวัดสระบุรีที่นี่ก็ต้องเอาใจช่วยพี่กู้ภัยหน่อยนะคะ
เพราะว่าเจ้าเหลือมตัวนี้มันใหญ่มากค่ะ
ว้าว
งูเหลือมขนาดใหญ่คือมันไปแอบอยู่ตรงรางน้ำบนหลังคา
แล้วคุณดูดูลายมันซะก่อน
ขนลุกเลยอยู่ที่บ้านของคุณลุงเศรษฐพงศ์จันทัศน์อายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
บ้านเลขที่ เจ็ดแปดเก้าทับหนึ่งเจ็ดสาม ซอยแปด หมู่บ้านการเคหะหนึ่ง ตำบลปาก

เอามาเอาใจช่วยพี่กู้ภัยกันหน่อย
ปาดเหงื่อเหมือนกันนะคุณดูหน้ามันดิสู้เอาเรื่องนะ
คือพี่เขาเนี่ยต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปเพื่อไปเปิดรางน้ำออกก่อนนะคะคุณเห็นไหม
แล้วพอจะจับเจ้างูเหลือมมันพยายามเลื้อยหนีคุณ

พอพี่กู้ภัยเอามือดึงหางคุณเขาบอกว่าเจ้างูเหลือมมันฉี่ราด
ฉี่ลาดอึแตกโดนพี่กู้ภัยเลอะเทอะไปหมดเลยเขาบอกอย่างนี้
จากนั้นเจ้างูเหลือมมันก็เลยเลื้อยออกมาจากรางน้ำค่ะ
พี่กู้ภัยอีกคนที่อยู่บนหลังคาก็พยายามที่จะจับงูเหลือมเอาไว้
แต่คุณหาตัวมันใหญ่จับไม่ได้ส่วนนี้คือคุณพี่อีกคนพี่เสื้อเขียว
เขาก็พยายามจับที่บริเวณหางคุณสังเกตดูดีนะ
พอเขาจับที่บริเวณหางแล้วอีกคนนึงเนี่ยพยายามดึงตัวออกจากข้างบนนะฮะ
แต่สุดท้ายค่ะหัวมันอยู่ไหนคุณคะหัวงูมันอยู่ตรงไหน
คุณดูนะคะสุดท้ายค่ะงูเหลือมมันกระโดดมา
เหมือนจะฉกใส่พี่กู้ภัยอะคุณดูนี่ จังหวะนี้นิดเดียว นิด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

แล้วหลังจากนั้นแค่เอามือจับที่บริเวณคอหัวหัวงูเอาไว้แล้วก็จับมันขึ้นมาได้โอ้โหปาดเหงื่อเหนื่อย
หอบกันไปลุ้นระทึกทุกวินาทีเนี่ยค่ะเอาผ้าโยนไปแบบนี้ปิดตามก่อนแล้วก็

คุณประเมินด้วยสายตากันก่อนคุณว่ายาวเท่าไหร่ อะถูกค่ะความยาวเนี่ยประมาณเกือบห้าเมตรค่ะ ไม่ต่ำกว่าสี่ ห้าเมตรไหม
สายตาดีวัดวัดได้แม่นมากเลยนะ วัดบ่อยใช่ไหม มีการคาดคะเนอย่างแม่นยำ ชอบวัด

ไปวัดวัดวัดใจกันเลยเนี่ยวัดบ่อยมากเลยออกไปกี่เมตรแล้วเนี่ยออกจากบ้านฉันเนี่ยเฮ้ย

เดี๋ยวก็เอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันไปนะจ๊ะ